อย่างที่บอกว่าเราสามคนอาจจะรำได้ไม่ค่อยดี
แต่ว่าถ้าไปดูแก๊งนี้เนี่ย
ทั้งรำทั้งซิ่งทั้งแซ่บทั้งเด็ดทั้งอร่อย
ไปดูการแข่งขันส้มตำลำซิ่งสดิ้งโชว์

นี่คือการจัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการโครงงานสู่วิชาชีพ
ซึ่งทางโรงเรียนหนองหานวิทยาจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะคะ
เขาจัดขึ้นเนอะให้ดูบรรยากาศลีลาอ่อนช้อยอ่อนหวานกันไปก่อนแม่
นึกว่ามืออาชีพขึ้นมาไล่รำกันจริงเนาะ
เขาก็จัดทีมส่งเข้าแข่งขันทั้งหมดสี่กลุ่มสี่คณะด้วยกันนะคะ
ฟังชื่อแต่ละทีมแต่ละกลุ่มก่อน
ชื่อนี่บอกเลยว่าแซ่บมากแซ่บไม่แพ้รสชาติของส้มตำเลย
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรกคือกลุ่มปากบานโอ้โหคงเผ็ดเวอร์มาก
กลุ่มที่สองเจ๊สมหมาย กลุ่มที่สามกลุ่มม้าสาวตำแซ่บ
กลุ่มที่สี่กลุ่มแซ่บเวอร์นะคะ
แล้วก็มีอีกกลุ่มก็คือกลุ่มส้มตำรำซิ่งสดิ้งโชว์

แต่ละกลุ่มชื่อทีมว่าแซ่บแล้วไปดูลีลาของผู้เข้าแข่งขันนี่แซ่บกว่านะคะคุณ

หลังจากทุกทีมเนี่ยแข่งขันตำส้มตำกันเสร็จเรียบร้อย
ความหนักอกหนักใจมันก็มาอยู่ที่นี่
กรรมการท่านคณะกรรมการผู้อำนวยการ
และครูอาจารย์ในโรงเรียนนั่นเอง

ท่านก็ไม่ค่อยคิดว่าจะตัดสินใจยังไง
เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยโหรสชาติดีกันทั้งนั้นเลย
หนักอกหนักใจดูจากสีหน้าไม่ต้องอธิบายถึงรสชาติ
ก็น่าจะรู้ว่าท่านบอกว่าขอข้าวเหนียวเพิ่มหน่อย
แซ่บมาก แซ่บมากนะคะสุดท้ายท้ายสุด
และช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็คือการประกาศผลการแข่งขันนั่นเอง
ซึ่งผลปรากฏว่ากลุ่มที่ชนะเลิศการแข่งขัน
ส้มตำลำซิ่งในครั้งนี้ก็คือกลุ่มนี้เลย
โอ้โหให้ฟังชื่อก่อน
กลุ่มนี้เขามีชื่อว่าอะไร

แค่ชื่อนะก็มันก็แซ่บแล้วอะค่ะ
ผู้ชนะเลิศก็จะได้รับรางวัลเป็นเงินสดด้วยจำนวน สามพันเก้าร้อย บาท
ก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนนั่นเองเนาะ
ก็เป็นสีสันการแข่งขันนะคะที่ทางโรงเรียนหนองหานวิทยาจังหวัดอุดรธานีเขาจัดขึ้น
ก็คือเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพสู่สากล
แล้วก็พัฒนาทักษะความรู้ทักษะวิชาชีพให้กับน้อง
ให้น้องเนี่ยกล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยแบบนี้

โอ้ยสดิ้งยิ่งกว่าตอนดีใจสนุกสนานมาก
ก็ยินดีกับน้องด้วยแต่ว่าทุกทีมนี่เขาแบบโอ้โหจัดเต็มกันมามาก
ความคิดสร้างสรรค์มันทำให้เราต่อยอดความรู้ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็จะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้
เพิ่มความสนุกสนานแล้วก็ความสามัคคีให้กับน้องนักเรียนด้วย
น่ารักจริงเลยปรบมือเลยค่ะ